วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี
ที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์นะคะ อาคารหลังนี้สร้างขึ้น
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ทีวีรายงานสดจากจังหวัดชลบุรีค่ะเชิญค่ะ ค่ะโดยอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบรมราชินีนาถแห่งนี้นะคะก็จะใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบรมราชินีนาถที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยอาคารแห่งนี้ค่ะจะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับประชาชนทั่วไปให้เข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและจะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการตามพระราชดำริโดยจะนำผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพมาวางจำหน่ายค่ะ
ซึ่งรูปแบบของอาคารแห่งนี้นะคะได้ออกแบบเป็นตัวอักษรพระนามย่อสกค่ะ และหลังจากเปิดอาคารเสร็จสิ้นแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีได้มอบโล่ให้กับผู้ที่สนับสนุนการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบรมราชินีนาถทั้งหมด สิบสอง คนค่ะทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะรวมถึงนายกำพลตันสัจจาเจ้า

โดยใช้โดยก็ได้สั่งให้ทุกกระทรวงนะคะบูรณาการการทำงานให้เป็นกระทรวง สี่จุดศูนย์ ค่ะ ว่าทำยังไงเราทำประเทศไทยมันเดินไปข้างหน้าหลุดพ้นกับดักเดิมๆของเราความยากจนความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมการไม่ประพฤติตามกฎหมาย นั่นแหละคือกับดักตัวเราเอง นั้นการ
ประชาชนทุกคน จะต้องเป็นกระทรวง สี่จุดศูนย์ ทั้งหมด ไปนำร่องแบบนี้เป็นทีมกำหนด
ทำอะไรบ้างเรื่องของการคุณภาพชีวิตความปลอดภัยอาชีพรายได้อะไรอะ สังคมอะไรต่างๆทั้งหมดอะถ้าเราไม่เดินหน้าอย่างนี้เราก็จะไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ตรงไหนใน สี่จุดศูนย์ ตรงนี้ จากนั้นค่ะนาย
รัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดปั๊มน้ำมันปตทค่ายนวมินทร์ที่ปิดที่มีทำการเปิดปรับปรุงใหม่นะคะ
พร้อมกับกดหวยจ่ายเป็นรายแรกด้วยค่ะ
สำหรับ ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่เปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบรมราชินีนาถแล้วนะคะ
ก็ได้เดินทางมาพบปะกับประชาชนที่อาคารศาลาประชาคมอ่าวอุดมค่ะ
และในช่วงบ่ายนะคะนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการที่จะเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการกรอ กลุ่มจังหวัดภาคตะภาคตะวันออกที่ท่าที่อาคารศุลกากรที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชลบุรีค่ะ